คือวัยรุ่นเนี่ยเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแยกย้ายกันไปเรียนคนละสถาบัน
แล้วก็มีการเขม่นกันเกิดขึ้นนะครับก็เลยต้องมีการนัดเพื่อมาเคลียร์
ต่างฝ่ายก็ต่างพาเพื่อนมาด้วยสุดท้ายมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นนะฮะ
อีกฝ่ายนั้นใช้มีดปักไปที่อกของอีกฝ่ายฮะไปติดตามเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอเสนาครับพระนครศรีอยุธยาผู้บาดเจ็บเป็นเยาวชนหญิง
อายุสิบห้าปีนะฮะมีดแทงอยู่ที่อกฝั่งซ้ายโดยมีเพื่อนพาคนเจ็บเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับ
มาขอความช่วยเหลือจากนายวิเชษซึ่งเป็นเจ้าของอู่ทำสีรถนะฮะ
อยู่ริมถนนอายุทยาเสนาสายในซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาล
จากเลือดไหลออกมากจุดนี้เนี่ยมีวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
คุณวิเชษก็ช่วยประถมพยาบาลเยาวชนผู้บาดเจ็บนะฮะก่อนจะนำส่งที่โรงพยาบาล
ทีนี้เพื่อนของคนเจ็บครับเป็นเยาวชนชายนะฮะพาไปดูจุดที่เกิดเหตุนะครับ
ตรงที่ไปดูเนี่ยเขาบอกว่ายังมีคราบเลือดหยดอยู่ที่พื้นนะฮะ
แล้วก็เล่าว่าตัวเองคนเจ็บและผู้ก่อเหตุอายุสิบหกปีเคยเป็นเพื่อนสนิทนะฮะ
เรียนมัธยมมาด้วยกันนะครับต่อมาแยกย้ายไปเรียนคนละสถาบันนะฮะ
จนช่วงหลังเนี่ยมันมีเรื่องบาดหมางกันขึ้นเนื่องจากเพื่อนในกลุ่มของคนเจ็บนั้น
ดักเช็คหัวเข็มขัดของกลุ่มเพื่อนผู้ก่อเหตุนะฮะ
พอเมื่อวานก็เลยนัดมาเคลียร์ใจกันครับที่บ้านของตัวเอง
กลุ่มตนมีสี่คนผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันสองแต่ว่ายังไม่ลงตัวครับ

แต่ว่าช่วงแยกย้ายจู่ผู้ก่อเหตุที่เป็นอดีตเพื่อนรักเนี่ย
ตรงเข้ามาล็อกคอคนเจ็บแล้วก็เอามีดปักที่บริเวณอก
ต้องดึงกันอยู่สามครั้งสุดท้ายมีดออกมาได้
แต่ก็ทำให้เพื่อนเสียเลือดมากครับต้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลในที่สุดครับมีเสียงกู้ภัยที่ช่วยชีวิตเล่าให้ฟังด้วยฮะ
แทงโดนแทงช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วรถกู้ภัยเราอยู่นี่ เราก็เลยรีบทำแผลให้ก่อน มีหน้าอก มีแผลบาดแผลอะไรตรงไหนอะ โดนแทงตรงหน้าอกเหรอกี่แผล เหนือเหนือเหนือนมเขาเป็น แผลหนึ่งครับ
ว่าทั้งหมดที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นเยาวชนนะครับ
พูดถึงการดึงมีดเนี่ยนะฮะโอ้โหพยายามดึงเองอันตรายนะ
ที่จริงแล้วเนี่ย เวลามี ของแข็งอะไรก็แล้วแต่ อ๋อ ใช่
ปักเข้าไปที่ร่างกายเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลและให้หมอเป็นคนดึงดีกว่านะครับ